รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ

ได้นะฮะ นะครับเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของเราในวันนี้นะฮะ
เป็นเรื่องอาถรรพ์เบนเจอร์เพศนะครับ
ซึ่งเชื่อกันว่าพอถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ

อาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ดี

หรือถึงขั้นเสียชีวิตเลย

เป็นดาราสาวสวยขวัญใจศิลปินล็อก

ภายในระยะเวลาหนึ่งปี
ผ่านอุบัติเหตุแรงสอง

ซึ่งในแต่ละครั้งนี้ไม่ใช่ชนแค่เฉียวนะฮะ

แล้วก็ งงว่าทักคำแรกว่าห้อยพระอะไรครับ ถูก เอาอะไรไว้ที่
รถมันถึงรอดมาได้ ถ้าสมมติจะให้ทายคุณคงทายไม่ถูกแต่ถ้าสมมติเราจะบอกว่านี่คือแฟนของคุณตูน
ดี้แลมคุณน่าจะรู้นะฮะขอต้อนรับคุณก้อย
จริงแล้วดูเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า

ไม่อยากจะเชื่อว่าแขกรับเชิญวันนี้จะมาเป็นรัชวิน

โดยปกติแล้วไม่รู้เหมือนกัน

ช่วงประมาณอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นคนที่แบบเวลาไปทำงานเราก็จะขับรถเองตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ค่อนข้างขับเร็วซิ่งตลอด
เรียกว่าก้อยตีนผีก็ว่าได้

คือทุกคนที่มานั่งรถก้อยอย่างเพื่อนหรืออะไร
ก็จะแบบเวลานั่งก็จะต้องจับจับเบาะอย่างนี้
แล้วก็ขาก็ต้องเหมือนแบบเหมือนคอยเหยียบเบรกตามไปด้วย
เขาก็จะขับแบบ แบบชวัดเฉวียนมากอะไรอย่างเงี้ย เหมือนฉันเลยอะ พี่ตูนกลัวไหม

แต่คุณก้อยนี่เห็นบอกคุณแม่เอาพระมาไว้ในรถเนี่ยเป็นพระที่เป็นเกจิอาจารย์

เคยถามบ้างว่าทำไมแม่ถึงเอาหลวงปู่ทวดมาไว้ในในรถของก้อย

แต่ว่าก้อยทราบว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่เวลาใครจะเดินทางไกล
หรือว่าจะจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะต้องเหมือนกับขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้เดินทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะได้ยินคำคำหนึ่งเสมอว่าเบนเจอร์เพศ

จำได้ว่าตอนที่เบนเจอร์เพศตัวเองได้เข้าตึกแกรม

บางคนอาจจะโดนตอนยี่สิบสี่ก็ได้

คืออะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องราวที่

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเขาทำนายทายทักกันมาว่า

มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้

ถ้าเกิดว่าเข้าเป็นเจ้าเพศแล้ว

เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้เป็นพิเศษ

อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็
มักจะไม่ได้มีสติอยู่ตลอดเวลา

ของก้อยที่เป็นเจ้าเพศเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับก้อยบ้าง

ยังไงฮะเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง

ติดกันไม่เกินสามเดือน ไม่เกินสามจำเดือนได้ไหม จำเดือน

หรือปีชงอยู่เดือนที่จะต้องระวังเนี่ย

ที่น่ากลัวที่สุดอีกช่วงหนึ่งคือช่วง
เมษายนช่วงวันสงการเนี่ยแหละฮะ
ช่วงนั้นคือก้อยเกิดมกราแล้วก็เหตุการณ์อะ
หลังวันเกิดแต่แต่จำแบบ

หรือเมษาอะไรอย่างเงี้ยประมาณ เนี้ยค่ะ ค่ะ เหตุการณ์ ครั้งแรก

เป็นเป็นรถคว่ำ

แล้วก็ด้วยความง่วงมากสารภาพว่าง่วงมาก
แล้วก็เหตุการณ์มันกำลังใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
ปรากฏว่า ก้อยหลับใน
รู้ตัวอีกทีอะคือรถอะมันพลิกคว่ำ
แล้วตัวก้อยอะค่ะลอยขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของรถอะ
รถคว่ำเสร็จแล้วรถไปตะแคงเงิบอยู่ข้างบน
ข้างหนึ่งนี่คือที่นั่งคนขับตรงนี้คือเบาะข้างคนขับ
รถมันตะแคงค้างไว้อยู่อย่างนี้
โดยที่พลิกจากเลนที่ก้อยขับไปอยู่อีกเลนหนึ่ง
แต่ว่าไม่รู้เลยพี่คือด้วยความหลับในสารภาพเลยว่าเราเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
รู้ตัวอีกทีคือสลึมสลือตื่นมาดิฉันคือค้างเติ่งอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนแบบเล่นรถไฟเหาะแล้วมันค้างอยู่อะแล้วก็
อยู่กับพวงมาลัยค้างอยู่อย่างนี้ ค้างอยู่อย่างนี้เลย
แล้วก็คาด safety belt โชคดีมากคือคือคาด safety belt
ก็เลยไม่เป็นอะไรเลยแต่งงมากว่าทำไมถึงลอยอยู่อย่างนี้
แล้วก็เดชบุญที่ไม่มีรถสวนมาเพราะว่าถ้ามีรถสวนมานี่คือ
เรียบร้อยเรียบร้อยแน่นอนนั่นแหละค่ะแล้วก็พอพอได้สติปุ๊บก็แบบ งงมาก
ค่อยปลด safety belt แล้วก็ แล้วก็ลงมายืนอยู่ในรถ
ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ ลงมายืนอยู่ในรถ
มายืนอยู่ในรถ เอ่อเหยียบเหยียบพื้นพื้นรถนะคะแล้วเราก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเหยียบกระจก
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็แบบ ฉันฉันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสักพักหนึ่งก็มีเสียงคนวิ่งมาวิ่งวิ่ง
คือก้อยเดาว่าเขาคงคิดว่าภาพที่เขาเห็นน่ะคือจะต้องเจอคนแบบ แบบเละเทะอยู่ในรถแน่นอน ตาย แน่ ตาย
แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเขาเจอก้อยแล้วเขาแบบก้อยก็คือตาใสปิ๊งปิ๊งปิ๊งใส่เขาแบบพี่คะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบเฮ้ยคุณก้อยอุ้ยขอดูพระในรถหน่อยได้ไหมครับนี่คือประโยคแรก
เฮ้ยคุณก้อยไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ย มีผ้าอะไรอยู่ในรถอะ นี่คือนี่คือสิ่งที่เขาถามก้อย
แล้วก็แบบหนูไม่รู้ค่ะพี่พี่ช่วยหนูออกไปก่อน นึกออกไหมแล้วก็แบบเขาก็ค่อยๆช่วยก็
แล้วเขาก็ตกใจมากเพราะว่า ไม่มีบาดแผลอะไรเกิดขึ้น
พอหันกลับไปดูสภาพรถเป็นยังไง โอ้โห เหมือนหนัง Transformer อะคือรถมันตะแคงอยู่จริงๆอะ
เละ เละพอสมควรค่ะเละพอสมควร
ในเหตุการณ์นั้นก้อยได้คิดมาว่าอาจจะเป็นเพราะนี่คือเบนเจอร์เพศ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็แค่รู้ตัวว่าตัวเองประมาทเพราะว่ารู้ตัวว่าง่วงแต่ก็ ยังขับรถกลับมาอืม

ไม่ได้นึกไม่ได้นึกไม่ได้นึกถูก ต้องถูก ต้อง มันลืมอยู่แล้วล่ะใช่ไหมอืม อืม
ครั้งแรกว่าหนักแล้วครั้งที่สองเนี่ยรถคันเดิมป่ะจ๊ะน้องค่ะ

ก้อยหล่อนงกเนาะ ไม่ใช่
มันเป็นมันเป็นรถที่แข็งแรงมันเป็นรถที่แข็งแรง
รถคันเดิมพระองค์เดิม

เหตุการณ์ก็คือขับรถเหมือนเดิม และใจลอย
อันนี้ไม่หลับในอันนี้ใจลอย
คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างนี้เหตุการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยถนนตรงเกษตรนวมินนะคะ
ตัดถนนต่อไปที่มันจะไปแบบ

ใช่ซึ่งแต่ก่อนนะคะพอจากเส้นตรงนี้มันจะตัดมันจะถูกตัดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไป

ซึ่งระหว่างขับรถด้วยความใจลอย
เราอะลืมไปว่าเราจะต้องเลี้ยวขวาและพอแยกนี้ อืม
เราเห็นถนนต่อไปอะเราก็นึกว่าอ๋อยังต้องตรงยังไม่ถึง
ยังต้องตรงไปอีกด้วยความที่ขับเร็วมากค่ะ
พอจะถึงแยกที่ต้องเลี้ยวขวาไม่เลี้ยวขวาขับตรงไปแล้วก็

ถนนที่เขากำลังสร้างถนนอยู่เนี่ยค่ะ
ชนกับเกาะกลางถนน แล้วก็รถก็ลอยวุ้มแหมะ
พอไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ควันก็แบบกระเจิงแบบตุ้มตาม
แอร์แบ็คปึมปัมแบบคือเป็นแบบ อะไรที่เราแบบงงอีกแล้วอะ
คือช่วงที่เกิดเหตุอะค่ะ มักจะเป็นช่วงที่ก้อยเหมือนอยู่ก็ สติหลุด
มันวืบไปเอง มันวืบก้อยไม่รู้ตัวก้อยไม่เจ็บก้อยไม่เป็นอะไรเลย
แต่ว่ารู้ตัวอีกทีคือรถมันบินข้ามเกาะกลางถนนมา
แล้วโชคดีที่ไม่ชนเสาไฟข้ามไปแมะปุ๊บทุกอย่างระเบิดตู้ม
แอร์แบ็กกระแทกตรงนั้นกระแทกคางมีรอยแผลนิดหน่อย
แล้วเราก็งงงอีกแล้วเดินลงมาจากรถ ไม่ถึงสองนาทีอันนี้ต้องต้องขอชมเลยค่ะ
มูลนิธิร่วมกระตันอยู่ มาช่วยขับรถมาไม่ถึงสองนาที มาช่วย
เปิดประตูลงมาเห็นก้อย คุณก้อยอีกแล้วเหรอครับ
เป็นคนเดิมเหรอ เพิ่งมาช่วยใช่ค่ะเป็นกลุ่มเดิมกับที่มาช่วย
ข่าวที่ก้อยรถรถตะแคงเขาเห็นก้อยเขาเขาตกใจมากอีกแล้วเหรอครับ
แล้วก็ได้คนมาช่วยไว้ทันอะไร
คือก่อนก่อนจะไปหาหลวงพ่อไปหาหมอก่อน
คืออยากจะเช็คให้เรียบร้อยว่า

เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุสองครั้งที่มันค่อนข้างรุนแรง
ก็เช็คร่างกายตั้งแต่สมอง
จนทุกอย่างให้เรียบร้อยไม่เป็นอะไร

พระท่านก็บอกว่าโอ้โห
ยังไม่ทันบอกเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ท่านก็บอกว่าเราเราดวงแข็งมาก

คงไม่รอดแล้วแต่ว่าเราเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่

ที่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงแล้วก็มีมี

ไม่มีอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงอีกเลย

หลังจากนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณคิดถูกต้องคือ

ก้อยเธอขับรถเองไม่ได้
คืออย่างที่บอกว่าเราทำงาน
ขับรถเองไปไหนมาไหนเองตลอดเวลา

คุณแม่ก็เป็นห่วงก็อะมี
มีคนมาขับรถให้

ก้อยว่าเป็นพระที่ที่บ้านนะคะ

แล้วก็ท่านก็เหมือนกับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้คุ้มครองลูกเวลาเดินทาง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหลวงปู่ทวดที่วางอยู่ตรงคอนโซล รถตรงกลางเนี่ยเปิดเก๊ะมาจะเหมือนเป็นแบบอืม
หิ้งพระย่อมคือจะมีมีพระเยอะมากในรถก้อยอะค่ะที่คุณแม่เอามามาใส่ไว้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห

ของคุณมีไหม?
ชีวิตคุณเคยเกือบเฉียดตายมีบ้างไหม?

ขับรถไปเนี่ยเกือบตกทางด่วนตายเพราะเมาเนี่ยแหละ

แล้วคิดไหมครับว่าเป็นเป็นเพราะอะไร
อย่างแรกเลยก้อยว่าเพราะตัวเอง
คือไอ้เรื่องเบนเจอร์เพศอะไรต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่
คนเขาว่ากันมาว่ามันเป็นช่วงอายุนี้จะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเรามีสติแล้วเราเราไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลา
มันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ใช่ไหม
อย่างของพี่มด มันก็มีเหตุมี เหตุและผล ของพี่เนี่ย ของ พี่เนี่ยหนักว่า ถ้าเขาบอก
ถ้าเบญจเพศด้วย และปีชงด้วย อืม อ่า

เบนเจอร์เพศเนี่ยถ้าสี่ข้ามห้า
บางคนจะตายจะรอดมันจะอยู่ในช่วงนี้

รายการทีวีไม่เหลือเลยสักรายการหนึ่ง อืม

ตอนนั้นถามว่าไปทำยังไงเขาบอกว่าสองอย่างที่แก้ได้
แล้วถ้าสมมุติใกล้วันสงการแล้วเนี่ยแก้ได้แล้วชีวิตจะดี
คือโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเขาจะมีพระพระพระไม่มีอะ
เป็นพระเป็นมะเร็งพระเป็นนู่นเป็นนี่กันเยอะเหมือนกันเนี่ย
เขาจะไปรวมกันอยู่ที่วัดพระพิเรน
วัดพระพิเรนเนี่ยในหนึ่งปี ทุกวันที่สิบสามเมษายนนะฮะ
เขาจะเอาศพพระเหล่านั้นแล้วไม่มี
เขาจะเผาศพในวันที่สิบสามเมษายน

รู้เลยว่าตั้งแต่ทำทุกปีทุกปีนะ
มันจะ ดีอะ อุบัติเหตุไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลย อืม อืม ค่ะ

โอเคเดี๋ยวคุณบอกมีพระ

เขาบอกว่าตอนนี้ของดีทีเด็ดของก้อยไม่ใช่มีแค่หลวงปู่ทวดที่อยู่บนรถ

เปลี่ยนละแล้วก็ให้คนขับดีกว่า
สองรอบถ้าหล่อนยังเก็บอีกฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ

จะบอกว่าคันเก่าอะประกันบอกว่าเคลมรอบคันเว้นหลังคา
นึกออกไหมคือแบบคือมันยังไม่ได้คว่ำไปโดนหลังคาไง
คือเฉพาะฉะนั้นคือเคลมเยอะมากทุกเว้นแค่หลังคาที่ยังไม่ได้เคลม

เพราะว่าปฏิหารของหลวงปู่ทวดป่ะ

ก็ว่ามีส่วนคือคือมันเหมือนแบบเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ
สิ่งนั้นคือท่านจะท่านจะคุ้มครองเรา

พี่เห็นดาราผู้หญิงหลายคนทำไมชอบใส่พระนางพญากัน
พี่เบ้นพรชิตาเป็นคนแนะนำค่ะตอนนั้นถ่ายละครกับพี่เบ้น
แล้วพี่เบ้นถามว่าเราเราพกพกอะไรบ้างไหม
สารภาพตรงว่าปกติไม่ได้เป็นคนพกพระ
ก็คือจะมีพระอยู่ในรถแต่ว่าไม่มีพกอะไรส่วนตัว
เบ้นบอกว่าก้อยทำงานวงการบันเทิงเป็นผู้หญิง
นอกจากพระพิคเนตที่เราจะต้องไหว้
พระที่เป็นของไทยก็คือพระนางพญา
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ควรจะบูชา
ก็หลังจากนั้นก็เลย มีโอกาสขึ้นไปไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลก
ซึ่งก้อยอะค่ะมีความรู้สึกผูกพันและศรัทธากับ
กับพระพุทธชินราชมากไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรคือ
ไปตั้งแต่ปีแรกเรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาไหว้ทุกปีทุกปีทุกปี
แล้วก็คือไหว้พระพุทธชินราช

ใช่แล้วก็จะเป็นสองพระที่ศักดิ์สิทธิ์ทางเหนือที่
ทุกปีก้อยก็จะขึ้นไปไหว้ ใช่ ไปไหว้นะฮะ

อันนี้เป็นพระที่ก้อยนับถือท่านให้มาค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึก

แล้วก็เวลาที่เราต้องการเหมือนกับสมาธิ
ต้องการพลังในการทำงานเนี่ย
ก้อยจะเข้าฉากหรือทำงานที่สำคัญอะไรอย่างนี้
ก็จะยกมืออธิษฐานค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ หลวงพ่อโสธร อีกอันหนึ่งคือ

อันนี้อันนี้คุณแม่ให้มา ครับ

สุดท้ายนี้นะฮะอยากให้น้องก้อยฝากแง่คิดนะฮะ
เกี่ยวกับการใช้รถใช้ราให้ปลอดภัย

ก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะคือนอกเหนือจากสิ่งที่เราเคารพนับถือและศรัทธาอยู่แล้วอะค่ะ
สิ่งที่เราจะช่วยตัวเองได้ก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเดินทางไปที่ไหนก็อยากจะให้มีสติ
แล้วก็ระมัดระวังทุกๆครั้ง แล้วก็ใครถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มความสบายใจก็สวดมนต์
พูดดียังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองค่ะ ครับ
คุณหนุ่มฟังไว้นะฮะคิดดีพูดดีทำดี

ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ

พี่รู้ไหมอยู่เนี่ยก็น็อกไปกลางสนาม

หลังจากมีเสียงมากระซิบที่ข้างหูเขาบอกว่า สักอย่างหนึ่ง ตื่นตื่น
เสียงที่มากระซิบเนี่ยเป็นใครถามไปว่าเสียงใคร

ว่าเสียงใครเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมามูมาหาคำตอบด้วยกันครับ